คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาติดตามอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายของคุณเสนาโค้กกันนะคะ
กับลูกสาวนะคะของพี่เสนาโค้กนี่แหละ
แต่ที่คลาดเคลื่อนก็คือครอบครัวไม่ได้ลำบากถึงขั้นต้องขายบ้านใช้หนี้
แล้วก็เอาเงินมารักษาพี่เสนาโค้กค่ะ
น้องสมายค่ะลูกสาวคนโตของพี่เสนาโค้กนะ
เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
หลังมีกระแสข่าวว่าครอบครัวนั้นลำบากถึงขั้นต้องประกาศขายบ้าน
เอาเงินมาใช้หนี้แล้วก็รักษาอาการป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้าย

ยืนยันเลยนะคะอันนี้ลูกสาวยืนยันเลย
ที่ผ่านมาใช้เงินของครอบครัวในการรักษาคุณพ่อมาโดยตลอด

ส่วนที่มีคนเข้าใจผิดค่ะอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากกว่า
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยแค่เปรยๆเอาไว้ว่าบ้านที่กรุงเทพเนี่ยหากไม่มีคนอยู่ก็ให้ขายไปจะดีกว่า
เพราะว่าคุณแม่ก็มีแพลนจะไปอยู่กับน้องชายที่ต่างประเทศ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็มีธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
น้องสมายเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าอาการของพี่เสนาโค้กตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าอยู่ในระยะทำใจค่ะ
คุณพ่อตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านเพราะอยากใช้เวลานี้กับครอบครัว
อีกทั้งสถานการณ์โควิดค่ะการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่สะดวกนะคะ
ภายหลังค่ะจากที่มีอาการมีข่าวอาการป่วยแพร่ออกไปนะครอบครัวเนี่ยก็ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องสมายกันนะคะ
ตกใจกับข่าวที่ออกไปว่าเราแบบว่าขายบ้านมาใช้หนี้เพื่อรักษาตัวคุณพ่อซึ่งตรงเนี้ยไม่ไม่เป็นความจริงนะคะค่ะ
เป็นเป็นเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เราออกการรักษาตัวคุณพ่อเอง
วันนี้คุณพ่อตัดสินใจเหมือนบอกกับทางครอบครัวว่าคุณพ่อไม่อยากจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในระยะสี่แล้ว คุณหมอก็บอกว่า เออ ให้ให้ครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันทำใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนโอเคมากๆเลยค่ะ ก็อยู่เคียงข้างคุณพ่อเสมอแล้ว

ฟังจากเสียงน้องสมายแล้วน้องมีความเข้มแข็งมากนะ
เชื่อว่าน้องนี่แหละจะเป็นคนที่รับผิดชอบคุณพ่อ ดูแลคุณพ่อนะคะได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ